มาช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะมาอัปเดตของงานคนลุกทุ่งกันหน่อยดีกว่านะคะ
เขาทยอยปล่อยซิงเกิ้ลใหม่ออกมาหลายต่อหลายคนเลยค่ะ
วันนี้เราเลยขอรวบรวมผลงานดังนะคุณผู้ชม
ของคนลูกทุ่งที่เป็นการทำงานแบบผนึกกำลัง
เบื้องหน้าว่าดีเบื้องหลังยิ่งดีไปใหญ่คุณผู้ชมค่ะ
เรียกได้ว่าถ้าภรรยารับหน้าที่เป็นคนร้อง
สามีนี่แหละค่ะอยู่เบื้องหลัง
เริ่มกันที่คู่สามีภรรยาสุดฮอตอย่างกล้องห้วยไร่แล้วก็น้องเบลคณิตถากันก่อนเลย
ล่าสุดเขาเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ออกมาไม่ถึงสัปดาห์นะ
ชื่อเพลงว่าจบสวยในวงเล็บ

ถ่ายทอดเสียงร้องแบบเข้าลึกถึงความรู้สึกเลยนะ
น้องเบลคณิตถานะคะเขาบอกว่าเนื้อร้องบาดใจแบบนี้เป็นเพราะอะไรรู้ไหม
ก็สามีไงผัวรักเขียนให้คุณก้องห้วยไร่นะทุ่มเทสุดเลย
ตั้งใจรังสรรค์มาให้ภรรยาคนสวยร้อง
และถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้จะเห็นว่า
กล้องแล้วก็เบลนี่นะเขาช่วยกันทำเพลงทำมาหากินกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ
ผลงานของสาวเบลนั้นมีหนุ่มกล้องเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเสมอจ้า
อะมาต่อกันอีกสักหนึ่งคู่นะเขาบอกว่าคู่นี้เป็นคู่ร่วมสร้างคุณผู้ชมค่ะ
ลูกทุ่งสาวกระต่ายพันนิพาแห่งค่ายจวดจ้าสตูดิโอ
ไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่ไปถ่ายเอ็มวี
รวมไปถึงการคุมเสียงร้องในห้องอัด

ถึงแม้ว่าจะเป็นคนกันเองเป็นสามีภรรยากัน
แต่ก็ขอยึดคุณภาพเป็นหลักเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
หรือบางครั้งเนี่ยก็ยอมเป็นนักดนตรีให้เองเลยนะคุณผู้ชม
เห็นที่ยืนหันหลังเนี่ยนะครูภัยบูลนะจ๊ะ
เบื้องหลังของจริง ของจริงค่ะ นะคะ
ปิดท้ายที่คู่รักหมอลำสุดหวานค่ะ
คุณแอนอรดีแล้วก็บอยสิริชัยค่ะ
ชื่อเพลงว่าห่มสแบงแพงฮักค่ะ
ถ่ายทอดเรื่องราวความรักของสาวบ้านนาค่ะ
ผลงานเพลงนี้นะคะก็คุณบอยสิริชัยเนี่ยแหละค่ะ
เป็นคนเรียบเรียมทำนองเพลงทั้งหมดค่ะ

เรียกว่าตามประกบทุกฝีก้าวค่ะ

ต้องบอกว่าเพลงแต่ละเพลงเนี่ยถูกอกถูกใจ
สร้างชื่อเสียงจนโด่งดังจริงนะคะ

ช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันจริงเลยนะคะ
สุดยอดทุกคู่เลยนะคุณผู้ชมนะ